อย่างเช่นครอบครัวนี้เขาก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้
สองคนที่ติดเชื้อโควิดตัดสินใจไม่อยู่บ้านค่ะออกมาตระเวนนอนในรถ
แล้วก็อาบน้ำตามห้องอาบน้ำสาธารณะนะคะฝ่ายหญิงเนี่ยท้องด้วยนะคะ
คุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นความกังวลนะคะ
สำหรับคนที่ใช้พื้นที่สาธารณะกับผู้ป่วยที่ติดโควิดนะคะ
นี่ค่ะล่าสุดพบตัวแล้วนะคะสองคนนี้หลังจากที่เพจดังประกาศตามหา
ผู้หญิงท้องเจ็ดเดือนและสามีที่ติดโควิดกักตัวในรถนะคะแล้วก็ตระเ
แล้วก็เข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะเป็นเรื่องที่เพจเส้นได้ค่ะ
เขาโพสต์คลิปวิดีโอว่ามีรถเก๋งสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ริมถนนในซอยประชาสงเคราะห์ห้า
ห้วยขวางนะคะแล้วบอกว่าหญิงท้องกับสามีกักตัวในรถ
ผู้ป่วยตั้งคันเจ็ดเดือนเป็นผู้ติดเชื้อโควิด
แล้วกลัวว่าจะติดคนในบ้านก็เลยใช้วิธีแบบนี้นะคะนอนในรถ
เมื่อคืนเนี่ยผู้สื่อข่าวเราลงไปตรวจสอบแต่ไม่พบรถคันนี้นะคะ
ก็สอบถามชาวบ้านแถวนั้น ทราบว่ารถคันนี้เนี่ย
ขับออกไปในช่วงห้าโมงเย็นพอเจ้าหน้าที่ไปถาม
ก็ไม่มีการรับสายนะคะโทรไปก็ไม่รับสาย
ทำให้ไม่มีใครรู้ว่าแล้วเขาขับรถไปที่ไหนกันแน่นะคะ
แต่จากการตรวจสอบกับทางเพจเส้นได้พบว่าตอนนี้เจอตัวแล้วนะคะ
รถคันนี้กลับมาจอดที่เดิมตอนตีห้านะคะแต่สิ่งที่กังวลก็คือว่า
ผู้ป่วยที่อยู่ในรถเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปอาบน้ำ
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำด้วยนะคะถ้าไปดูในไทม์ไลน์เนี่ยนะคะ
ก็จะพบว่าตอนห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ขับรถออกจากจุดจอดรถเดิม
ไปเอาเอกสารที่บ้านของตัวเองแล้วก็ไปอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ
เดินทางต่อไปที่สถานบริการน้ำมันย่านวิภาวดีไปนอนพัก
บริเวณที่จอดรถ พอห้าโมง เอ่อ ตีห้าครึ่ง ครับ
ก็กลับมาที่จอดรถที่เดิมนะคะ นี่แหละค่ะก็สร้างความกังวลให้กับคนทั่วไปนะคะ
ว่าเดินทางแบบนี้คือคือถ้าติดแล้วต้องกักตัวไง
แต่เขาคิดว่ากักในรถเนี่ยเพียงพอแล้วนะคะก็กังวลว่าจะแพร่กระจายเชื้อให้กับคนอื่นหรือเปล่านะคะ
ถึงแม้ว่าทางผู้ป่วยจะยืนยันว่าได้มีการป้องกันตัวเองเป็นอย่างดี
ล่าสุดนะคะพบว่าผู้ป่วยรายนี้ได้รับการประสานจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำแล้วนะคะ
นำตัวไปรักษาในวันนี้ค่ะก็คาดว่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆรถพยาบาลก็จะเดินทางไปรับค่ะ